เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านพักในอู่รถเมย่านบางแคร์นะคะ
เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามรายด้วยกัน
เป็นคนขับรถเมย์วัยหกสิบปีแล้วก็ภรรยาเสียชีวิต
รวมถึงหนูน้อยวัยแปดเดือนด้วย
คือหนูน้อยวัยแปดเดือนเนี่ยแม่เพิ่งฝากเลี้ยงไว้กับคุณยาย
ได้เมื่อวานนี้เองค่ะและปรากฏว่าถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
หัวอกคนเป็นแม่ยากที่จะเข้าใจยากที่จะทำใจ
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ปวดมันเลย ดูดิ อุ้ยขนมมันยังอยู่อยู่เลย มันนอนลูก มาแม่ก่อนอย่าเพิ่งไป โอ้ยพาพามันนะ

คือนอกจากคุณแม่จะเห็นซากศพของลูกแล้ว
เห็นข้าวของเครื่องใช้ของลูกด้วยเห็นขวดนมด้วยคุณ
ขวดนมยังมีนมอยู่ในขวดเลยนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม คุณแม่ของน้องวัยแปดเดือนนะคะ
เธอต้องสูญเสียลูกไปกว่าจะตั้งท้องกว่าจะฟูมฟักกว่าจะเลี้ยงดูเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณชนทิชาคำเสียค่ะ
เป็นคุณแม่ของเด็กชายวัยแปดเดือน
ส่วนคุณพ่อก็คือแฟนของเธอเนี่ยคนที่โอบกอดเธออยู่เนี่ยนะคะ
ห่มร้องไห้แทบจะขาดใจเพราะไปยืนดูศพลูก
แต่เข้าไปช่วยไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ค่ะ
น้องเสียชีวิตคากองเพลิงเลยนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
คือเธอเนี่ยเอาลูกมาฝากเลี้ยงเนี่ยค่ะ
ขวดนมของน้องนะ นั่นน่ะยังมีนมอยู่ข้างในอยู่เลยอะ
คือเธอเอาลูกมาฝากเลี้ยงไว้กับคุณแม่ของเธอ
เมื่อวานนี้ ยี่สิบ พฤศจิกายน ไม่มีใครคิดหรอกค่ะ

และครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอได้เห็นหน้าลูก
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีสามที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมคลิปเหตุการณ์นะคะ
ที่คนในพื้นที่เขาสามารถถ่ายไว้ได้
กองเพลิงเนี่ยลุกไหม้อย่างรวดเร็วแล้วคุณดูสิ

ตำรวจสนเพชรเกษมแล้วก็เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางแคร์ค่ะ
รีบลงพื้นที่ไป ในจุดเกิดเหตุ
เพื่อไปใช้รถน้ำดับเพลิง
ใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงที่สุดแล้วก็สามารถสกัดกั้น
กองเพลิงเอาไว้ได้ให้อยู่ในวงจำกัด
หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็ มูลนิธิกู้ภัยต่าง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติม
หลังจากที่เพลิงสงบแล้วแบบนี้เนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบพบผู้เสียชีวิตสามรายอยู่ที่ห้องพัก

ทราบชื่อผู้เสียชีวิตทั้งสามรายก็คือ
คนแรกชื่อว่านายวิชาเกิดแก่นอายุหกสิบปี
คนนี้เป็นคนขับรถเมย์สายสิบเจ็ด
อีกคนหนึ่งเป็นภรรยาของนายวิชา
ชื่อว่านางสาวบุญมาไทยประเสริฐอายุสี่สิบห้าปี
ส่วนอีกคนนึงเป็นเด็กชายวัยแปดเดือน

ทั้งสามศพถูกไฟไหม้ถูกไฟคลอก
คือดำเป็นต่อตะโกค่ะ
สอบสวนเจ้าของอู่รถเมย์บอกว่า
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านสองชั้น
ชั้นล่างเป็นบ้านปูน
ส่วนชั้นบนเป็นลักษณะคือเป็นไม้
โดยไฟเริ่มลุกไหม้จากห้องที่สามชั้นล่าง
ซึ่งเป็นห้องของผู้เสียชีวิต
โดยในห้องอยู่ด้วยกันสามคน
คือนายวิชาเป็นพนักงานขับรถ
แล้วก็นางสาวบุญมาเป็นภรรยา
แล้วก็หลานวัยแปดเดือนที่รับมาเลี้ยง

รู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
เพราะถือว่าการสูญเสียครั้งนี้
ได้มีการสูญเสียพนักงานขับรถ
ที่ก็ถือว่าเป็นคนที่ซื่อสัตว์

อยู่กันมาลักษณะครอบครัวค่ะ
อยู่ด้วยกันมากว่ายี่สิบปี
ตอนนี้เหมือนก็เสียญาติไป

รับไม่ได้แล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น

นางสาวอุมาพรสะประทุม

เล่าบอกว่าโชคดีเหลือเกิน

เพราะว่าไปพักที่ห้องของน้องสาว

เนื่องจากว่าประตูห้องมันมีลูกกรง

ซึ่งคาดว่าสาเหตุเนี่ยสาเหตุ

เพราะว่าการล็อกประตูค่อนข้างแน่นหนา

ส่วนสาเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้เบื้องต้น

น่าจะมาจากเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย

ผู้ตายมักจะ
ตื่นขึ้นมาหุงหาอาหารตอนเช้ามืด
ประกอบกับสายไฟบ้านพักเนี่ย

รอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานสพเนี่ย

ช่วงนี้พอจะเริ่มเข้าหน้าหนาวก็ต้องระมัดระวัง

ค่ะ แสดงความเสียใจของครอบครัว